จังหวัดนนทบุรีค่ะก็มีชาวบ้านฮือล้อมตำรวจขณะไปจับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่นะคะ
หลังพบว่ามีการแข่งรถจักรยานยนต์บนทางหลวงใกล้เวลาเคอร์ฟิลล์ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่า
พอเห็นตำรวจเข้าจับกลุ่มก็รู้สึกไม่พอใจ กดดันเจ้าหน้าที่ให้แสดงบัตรยืนยันตัวว่าเป็นตำรวจจริงหรือไม่นะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเรื่องราวจะจบลงอย่างไรไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้เลยค่ะ
รถก่อนถ่ายรถ ทะเบียนนี้นะคะทุกคนทะเบียนนี้นะคะ อ่า ไล่ยิงไล่ยิงเด็กค่ะ
อายุยังไม่ถึงสิบแปดเลย พูดไปมันเกินความจริงนะจะมีความผิดนะ
พี่ คนเห็นเป็นร้อย เป็นพยานได้หมด พี่
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ชุลมูลระหว่างตำรวจสพบางแม่นางและชาวบ้านกว่าหกสิบคน
กำลังโตเถียงกันภายในหมู่บ้านตะวันงามอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
โดยกลุ่มชาวบ้านกล่าวหาว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
หลังใช้ปืนจ่อวัยรุ่นอายุสิบห้าปี
ขณะทำการตรวจค้นจับกลุ่มตำรวจพยายามชี้แจงว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
โดยกลุ่มวัยรุ่นที่จับกลุ่มนั้นได้ออกจากบ้านมาแข่งรถบนถนนหลวง
ช่วงกลางดึกในสถานการณ์โควิดระบาดเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
จึงขอเรียกตรวจค้นแต่กลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวไม่ยินยอม
และขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีก่อนตามมา
จนถูกวัยรุ่นใช้มีดตรงเข้ามาจะทำร้ายจึงใช้ยุทธวิธีตำรวจในการจับกลุ่ม
แต่ชาวบ้านไม่ยอมต่างพากันโวยใส่ตำรวจ
จนเหตุการณ์ไม่มีทีท่าว่าจะยุติ

บอยในเอกและในสอนกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกตำรวจตามจับกลุ่ม
รับว่าก่อนเกิดเหตุได้ชักชวนกันออกไปหาของกินนอกบ้าน
ระหว่างทางกลับพบวัยรุ่นคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
เข้ามาขอท้าแข่งรถประลองความเร็วด้วยความคึกขนองจึงรับคำท้า
กระทั่งเวลาล่วงเลยไปใกล้ถึงเวลาสามทุ่มเวลาเคอร์ฟิลล์จึงพากันกลับบ้าน
แต่ระหว่างขี่รถกลับได้มีรถยนต์คันหนึ่งขับจี้ท้าย
จึงรีบขี่หลบหนีเข้าหมู่บ้านเพราะเกรงว่าจะเป็นอริตามมาทำร้าย
เมื่อกลับถึงบ้านในบอยรีบจอดรถวิ่งเข้าบ้าน
หยิบปลอกมีดถือออกมาเพื่อป้องกันตัว
แต่เมื่อเดินออกมาจากบ้านพบกลุ่มชายชะกันสี่คน
ปรีเข้ามาชักอาวุธปืนออกมาข่มขู่
แสดงตัวเป็นตำรวจและจับกลุ่มตัวเอง
โดยใช้มือกดที่คอและเอาปืนจี้ที่เอว
โชคดีที่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงออกมาห้ามปราม

คนเดียวแบบบีบคงบีบแขนอะไรหมดเลยพี่
ขณะเดียวกันพันธุ์ตำรวจโทสุภาชัยศรีศักดิ์
รองผู้กำกับการสืบสวนสพบางแม่นาง
ชี้แจงว่าตำรวจเห็นรถจักรยานยนต์สองคัน
ขับขี่แข่งกันมาในซอยลาวใกล้หมู่บ้านตะวันงาม
ตำรวจจึงแสดงตัวและขอตรวจค้น
แต่รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันขับขี่หลบหนี
เกรงว่าจะมีสิ่งผิดกฎหมาย
และตำรวจเห็นวัยรุ่นมีการชักมิดดาบออกมา
จึงเข้าล็อกตัวเพื่อทำการตรวจค้น
ยืนยันว่าเป็นยุทธวิธีของตำรวจในการตรวจค้น

เพราะชาวบ้านไม่ได้เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรก
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน